ใครอะคุณดูเจ้าของบ้านจะเข้าบ้าน
แต่เข้าไม่ได้เพราะว่ามีผู้บุกรุกอยู่
เนี่ยชี้ดูสิผู้บุกรุกอยู่ในนั้นน่ะเดี๋ยวคุณต้องตั้งหน้าตั้งตาดูนะ
อุ้ยขนลุกเลย
ใครจะเข้าก็เข้าเถอะครับผมไม่เข้าคนนึงแล้วครับ
ดิฉันไม่ได้ไม่เข้านะดิฉันวิ่งไปปากซอยแล้วค่ะคุณ
จะอยู่ทำไมตรงนี้อะ บุกรุกมาขนาดนี้อุกอาจมากเลยนะคะนี่คือบ้านเลขที่หนึ่งสี่สามทับหก โอ้ยแล้วทำไงอะคะ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เห็นพี่วินเนี่ยใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะคุณเพราะว่า คุณพี่ ไม่ใช่คุณ เขามาส่งอาหาร
แม่เขาไม่ใช่มาขับวินแล้วมารับส่งใคร คือเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
แล้วเขาก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเจ้างูตัวนี้ อยู่ในบ้าน
กำลังขับวินมอไซค์อยู่ดี
มาถึงหน้าบ้านโดยเร็วนะคะจากการตรวจสอบนี่ต้องบอกว่าคุณเห็นไหมว่า
งูตัวเมื่อสักครู่นี้มีสีดำดำ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคาดว่าเป็นงูเห่าดงสีดำ

แล้วเป็นเห่าดงสีดำคือมีพิษแน่นอน
ความยาวก็ยาวประมาณเมตรกว่าเลยนะ
มันก็ซ่อนซุกตัวอยู่เนี่ยข้างซอกตู้เก็บรองเท้าแบบเนี้ยโอ้ย
เห็นแค่นี้ยังขนลุกขนพองเลย
ดูจากภาพนะคะเจ้าของบ้านเหมือน

เจ้าของบ้านเหมือนไม่ค่อยกลัวอะไรอะนะ
ไม่กลัวถ้ากลัวไม่ทำแบบนี้หรอก

พยายามอยากจะช่วยพี่กู้ภัยคนนี้
ออกโดยเร็วที่สุดเลยนะคะ

ในการที่จะจับงูแบบนี้คุณเห็นไหม
ท่าทางมันดูดุร้ายมากเลยนะ ตัวใหญ่อะเป็นงูเห่าที่ โอ้ยขนลุกเห็นแบบนี้แล้ว ออกมาแล้ว
บอกว่าอันตรายมากเลยนะคุณผู้ชม
แล้วมันก็ส่งเสียงอย่างนี้ตลอดเลยนะงูเห่าอะ
ยังไง อย่างเงี้ย
อันนั้นมันหมาครับเสียงเห่าอย่างนั้นเสียงขู่อย่างนั้นมันสุนัขหมา

ใช่แต่ว่างูมันขู่ตลอดเวลาเลย

ลงกระสอบแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ

ขนลุกเลยคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า

แล้วก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างสีดำ
อยู่แถวซอกข้างประตูใกล้กับเนี่ยตู้เก็บรองเท้าเนี่ย
ตู้นี้พอเดินเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหคุณพระคุณเจ้าช่วยโอ้โห
ทานแบบนี้
ตกใจตกใจตอนนั้นคุณพระคุณเจ้าก็ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันแล้วล่ะ พระคุณเจ้าเข้าวัดไปเลย
ครับ ตกใจมากน่ากลัวมากเลยเขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ขอความช่วยเหลือทันทีในที่สุดเอาล่ะก็สามารถจับเจ้างูตัวนี้
เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้เห็นแบบนี้ต้องฝากย้ำฝากเตือนเลยนะ
คุณผู้ชมหน้าฝนแบบนี้งูเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เวลาที่จะทำความสะอาดบ้านหรือว่าเห็นอะไรที่ผิดสังเกตเนี่ย
ก็ต้องดูดีอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์มีพิษนะคะ
ยังไงถ้าเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาช่วยเก็บออกไป
ใช่ในกรณีนี้ดีนะเจอกลางวันนะมันยังพอเห็นบ้าง
ถ้ากลางคืนดำมืดน่ากลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชม แบบเนี้ยตัวดำ แล้วสมมตินะ
ถ้ามันเลื้อยเข้าไปอยู่ในรองเท้า คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้ว เออจะเกิดอะไรขึ้น
นี่นะถ้ามันเลื้อยเข้าไปในรองเท้าผมนะ ตายแน่นอน ทำไมอะคุณ
คุณตาย ทำไมคะ งูตาย มันจะต้องเมากลิ่นเท้าผมแน่
เออมีน่าบ้านคุณเนี่ยไม่มีสัตว์มีพิษอะไรเหลืออยู่เลย

แล้วกบเป็นไง โอ้เหลือแต่ซากไม่ได้โดนกินนะ

อยู่ตรงนั้นแล้วโอ้ทรมาน